คุณผู้ชมคะไปดูคลิปเหตุการณ์ที่ระยองเขามีการแชร์กันอยากให้คุณผู้ชมดู
แล้วคุณผู้ชมลองถ่ายซิว่าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นแก๊งทวงหนี้นอกระบบขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ยิงรถ
หรือเป็นการที่ตำรวจจับผู้ร้ายดูคลิปเลยค่ะ
ตำรวจปะวะ ตำรวจเนี่ย กุญแจมือเหน็บอยู่หลังมันเนี่ย มีกุญแจมืออยู่ มันยิงยางแล้วเมื่อกี้ แตกแล้ว ยิงหนารถเดินยิงยาง ไล่ยาดิ นั่น เจ้าจะเข้าไปใกล้แล้วมันจะเดินลูกล้มเว้ย ไปถึงมาแล้ว เฮ้ยคลิปเต็มๆเลย

โอ้เนี่ยคุณ ผู้ชม เห็นแล้ว ทีแรกเนี่ยเห็นไหมคนที่เขาถ่ายคลิปเองเนี่ยถ่ายคลิปจากในรถเขายังเอ๊ะ ตำรวจหรือเปล่า โอ้โฮ ครับอืม
ใช่ฮะ แต่ลองดูลักษณะสิคะมีทั้งอะไรนะถีบเตะรถเอาหมวกกันน็อกฟาดที่กระโปรงหลังเปิดประตูแบบนี้
ครับ ยังไงฮะ นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นเหตุการณ์ระทึกนะคะที่เกิดขึ้นที่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมเอเชียตำบลห้วยโป่งที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ค่ะโอ้โหคนเขาแชร์กันเพียบเลยนะคะก็หลายคนเข้าไปดูคลิปก็บอกว่าเอ๊ะอันนี้ทวงหนี้นอกระบบหรือเปล่าหรือว่าตำรวจไล่จับคนร้าย
เพราะว่าดูอุกอาจนะคุณแล้วก็ช่วงเวลานั้นเนี่ยคือยังกลางวันยังสว่างอยู่เลยรถวิ่งก็เยอะ
คือเราเห็นในคลิปเราก็ยังฟันธงไม่ได้นะเอ๊ะตกลงแล้วตำรวจจับโจร หรือว่าแก๊งยาบ้าโหดเออหรือว่าแก๊งทวงหนี้โหด

เราก็เลยไปตรวจสอบทราบว่าเหตุการณ์นี้
เป็นปฏิบัติการของชุดสืบสวนสพบ้านฉาง
ไล่ล่าจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติด
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกจักรินทั่วสุภาพ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านฉางเนี่ยชี้แจงค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสักห้าโมงเย็นของวันพุธที่ผ่านมา
บนถนนสายหนึ่งในเขตนิคมอุตสาหกรรมเอเชีย
คนร้ายขี่ขับรถเก๋งหลบหนี
ขณะที่จะเข้าตรวจค้นชุดสืบสวนสามนาย
ก็เลยขี่จักรยานยนต์ไล่กวดตามจับ
แต่คนร้ายก็ยังไม่ย อมหยุดรถนะคะ Semuanya.
จึงต้องยิง ที่ล้อรถเพื่อให้รถหยุดเป็นการยิงสกัดเสียงมันเห็น ดังน่ะครับ
คนร้ายก็ยังพยายามจะหลบหนีค่ะ
ขับลงไปในร่องกลางถนนเพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
คุณผู้ชมเห็นเนี่ย อันนี้คือความ พยายามของ เขานะ แต่ว่าจะ เรียนonly.
แต่เนื่องจากยางล้อรถถูกยิงยางแตกไงก็เลยไปไม่รอด
ท้ายที่สุดถูกชาร์จตัวจับตัวเอาไว้ได้นะคะ
ซึ่งจากการตรวจค้นก็พบยาบ้าของกลาง สาม เม็ด
เท่ากับเราหาคำตอบให้คุณผู้ชมแล้วนะ
ปฏิบัติการของตำรวจเอาฟังเสียงของผู้กำกับสพบ้านฉางฮะ
ยังครับเขาเหมือนว่าพอเข้ามาใกล้จุด ที่นัดหมายกัน
ที่ว่า ตำรวจเรารออยู่เนี่ยเขาเขาไหวตัวก่อน
ครับ เขาหลบหนีจากเส้นทางในเขตพื้นที่สภ.บ้านฉางเข้ามาในเขตสภ.ห้วยโป่ง
ครับประมาณระยะทางประมาณสิบกิโลเมตรครับ
ในการเข้าไปทำการจับกลุ่มเนี่ยเจ้าเจ้าที่ของเราเนี่ยก็ ก็ระมัดระวังตัวอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าเราได้มีการ กำชับการปฏิบัติในเรื่องการใช้อาวุธปืนการป้องกันตัว
ไม่ให้เกิดความสูญเสียทั้งฝ่ายเราเองกับประชาชนทั่วไปนะครับ
ผู้กำกับก็ชี้แจงชัดเจนนะคะ แล้วก็กรณีที่บอกว่าตรวจพบยาบ้า สาม เม็ดเนี่ย
ผู้กำกับระบุนะคะ บอกว่าช่วงที่คนร้ายขับรถหนีเนี่ยน่าจะมีการโยนยาเสพติดเนี่ย
ทิ้งลงจากรถไปจำนวนหนึ่งก็เลยทำให้พอไปตรวจค้นจริงๆเนี่ยได้ของกลางเพียงสามเม็ดนะคะ ครับ